ไปดูเรื่องราวผ่อนคลายกันบ้าง อา

เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะใช้เวลาในยามพักผ่อน
ไปฟังเพลงชิลมีความสุขกันใช่ไหม
แต่คุณผู้ชมที่ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ย
ก็มีสิ่งสิ่งนี้ไปฟังเพลงด้วยเหมือนกัน
แต่ทำให้คนทั้งร้านภาวะกันไปเลยจ้า
โอ้โห คือมาถูกเพลงซะ

ไม่รู้ว่า คือชาวนากับงูเห่าแต่ งานนี้คือ เพลง อะไรนะ

เลื้อยมาตรงเสาบริเวณเวทีพอดี
เหมือนว่าเป็นพระเอกเอ็มวีอะไรยังไง
อย่างนั้น อัตรรส ให้กับผู้ชมเหรอ?
คือยังไงฟังเพลงแล้วมีตัวจริงมาด้วย
อย่างนี้เหรอ นี่นักร้องถึงกับร้องเสียงหลงเลยนะ

เนี่ยท่าอันนี้คือไม่ได้ท่าเต้นนะท่ากรี๊ด

โอ้โหวงแตกจริงคุณงานนี้นะ
เมื่อน้องเหลือมอยากจะมาฟังเพลงแบบ
ใกล้ชิดเกาะขอบเวทีด้วย

ก็ไม่ได้สิคุณคนกับงูไม่ควรอยู่ใกล้กันนะ
ใครอยู่แถวนั้นก็เลยกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปนะบางคนบอกว่าฉันไม่เอาด้วยแล้ว

ชื่อวรรณสาแปดแปดแปดโพสต์เอาไว้
แล้วก็ระบุข้อความชาวนากับงูเอียง

คืออาจจะยังไม่แน่ใจตอนแรกว่าเป็นงูอะไรกันแน่

แต่พอที่โพสต์ไปแล้วปุ๊บคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะ
สุดท้ายถามว่าจับงูได้หรือเปล่า

มันเลื้อยหนีหายไปบนหลังคาอย่างไร้ร่องรอย
ฉันอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคุณพี่เขาร้องเพลงจบไหม ได้แค่ท่อนนั้นแหละ
จะได้แค่ตรงนั้นนะ ค่ะ เป็นว่าตอนนี้นะยังหาไม่เจอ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

งานนี้เจ้าของบ้านคุณประกายผันกิ่งค่ะโทรไปเลยร้องขอความช่วยเหลือหน่อยช่วยหน่อยจ้า
ร้องขอความช่วยเหลือจากทีมอาสาพิทักษ์งูกบินบุรีพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยสัจจะ
หลังจากที่เขาพบงูจงอางตัวนี้ตัวอย่างใหญ่เลยนี่คุณดูแล้วมันนอนขดอยู่ในผ้าห่ม
สบายใจสงสัยบ้านนี้เปิดแอร์เย็นเกินไปโอ้หนาวเหรอพี่
บอกเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่าจะจับงูจงอางตัวนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
คุณดูดิ มันแผ่แม่เบี้ย คือมันแผ่แม่เบี้ยตลอดแล้วมันขู่ฟ่อฟ่อฟ่ออย่างเงี้ย
ตลอดเวลาเลยมันก็มันก็กลัวด้วยใช่ไหมมันก็กลัวคนคนก็กลัวมันอะนะคุณนะ
พี่กู้ภัยเขาไล่ตามกันอยู่พักใหญ่ใช้เวลาอยู่นานนะคุณดูจังหวะนี้ดิ
โหล่อล่อเป็นวัวกระทิงเลย
เขาต้องมีวิธีการในการจับงูด้วยนะคะแต่สุดท้ายต้องบอกว่าคุณพี่เขาความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่ไหนอะ อยู่ตรงนี้ใช่แล้ว น่ากลัวมาก นี่ ขนลุกขนลุกไปหมดเลย อยู่อยู่ตรงนี้ดูดูวินาทีนี้น้องใบตอง
ใช้มือเปล่าจับค่ะใช้คนข้างหน้าเป็นคนล่อแล้วคนเข้าวิ่งเข้าข้างหลังจับเลยด้วยมือเปล่า
เป็นภาพค่อนข้างหวาดเสียวนะคุณผู้ชมนะไม่ได้ให้ใครดูแล้วทำตามนะคะ
พี่เขาเป็นหน่วยที่เขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครเจองูแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อย
วัดความยาวกันหน่อยตัวมันใหญ่มากคุณว่าตัวขนาดนี้ยาวเท่าไหร่
มันยาวมากผมว่าน่าจะเกือบสี่นะ ได้สามเมตรกว่า
เมตรกว่าเนี่ยแล้วคุณดูจังหวะมันแผ่แม่เบี้ยเนี่ย

ลุ้นมาก ลุ้นมาก ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่จริงนะ ขนลุกเลย